ชาวบ้านที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ไปเห็นบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เอกสารทางราชการอีกหลายอย่าง
ถูกทิ้งเอาไว้กับกองขยะริมถนนนะครับก็เลยไม่สบายใจว่าจะมีมิจฉาชีพ
เอาไปใช้ในทางไม่ดีหรือไม่ล่าสุดตำรวจสพบังละมุงออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
จอบประเด็นจากรายงานครับ ซากบัตรประชาชนหลายร้อยใบและเอกสารราชการเช่นสำเนาใบสั่ง
ใบเสียภาษีกรมขนส่งทางบก

ถูกทิ้งไว้ริมทางปะปนกับขยะ

ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางระมุงจังหวัดชนบุรี
โดยชาวบ้านในพื้นที่เป็นผู้พบเห็น
และแจ้งตำรวจสพบางระมุงให้เข้ามาตรวจสอบ
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าบัตรประชาชนมาจากหลายพื้นที่
หลายจังหวัดมีทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่

และยังไม่หมดอายุจำนวน สามร้อยยี่สิบสอง ใบ
สำเนาใบสั่งเก่าจำนวนห้าร้อยใบ
ใบเสียภาษีกรมขนส่งทางบกจำนวน สามถึงสี่ ใบ
ใบป้ายวงกลมของรถยนต์จำนวนหนึ่งใบ
และเอกสารอื่นที่มาจากหลายสถานที่
เจ้าหน้าที่ได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ชาวบ้านที่พบเห็นยืนยันมีบัตรประชาชนกว่า สองพัน ใบ
บางส่วนเป็นบัตรใหม่ห่อรวมกับใบสั่งของสพบางระมุง
ขณะที่บริเวณนี้มีชาวบ้านนำขยะมาทิ้งเป็นประจำ
แต่เพิ่งเคยเห็นขยะจำพวกบัตรประชาชนและเอกสารสำคัญเป็นครั้งแรก
ไม่รู้เจตนาการทิ้งแต่มองว่าไม่สมควร
กังวลผลที่จะตามมาหากบัตรไปตกอยู่ในมือของกลุ่มมิจฉาชีพ
ไม่มีก็มีแต่ก็ทิ้งขยะธรรมดาทั่วไปของชาวบ้าน
เอามาทิ้งใบไม้เศษไม้อะไรแบบนี้
อืมแล้วมีใครเขาว่าอะไรไหมไปทิ้งแบบนั้นอะ

เท่าที่เราเคยได้ยินตรงนี้มีชาวบ้านเขามาพูดว่าเออทิ้ง
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าบางทีเขาทิ้งแล้วก็เขาก็เผาก็มี
แต่ชาวบ้านก็มาทิ้งทั่วไปแต่ของบริษัททิ้งแต่ข้างใน
ทีนี้เราเรามองว่าแบบเอาเอกสาร
สำคัญหรือว่าบัตรประชาชนที่มันเป็นหน้าของประชาชน
ทั่วไปมาทิ้งอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเหมาะสมไหม

ก็น่าจะเก็บของเราให้ดีอย่างนี้ ไม่น่ามาทิ้ง
ผู้กำกับการสพบางระมุงระบุว่า
สำเนาใบสั่งที่พบเห็นเป็นของเก่า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพัน
ส่วนบัตรประชาชนตรวจสอบหมดอายุไปหลายปีแล้ว
ซึ่งสาเหตุที่ไปตกหล่นที่พื้นที่ดังกล่าว

อยู่ระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่
ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

โดยรองผู้กำกับการสอบสวนเป็นผู้รับผิดชอบ
ซึ่งระหว่างที่นำเอกสารไปเก็บอย่างบ้านพักส่วนตัว
ปรากฏว่ามีเอกสารบางส่วนตกหล่นริมถนน
ก่อนที่จะมีชาวบ้านไปพบเห็น

เพราะเป็นเอกสารราชการที่ต้องเก็บอย่างน้อยสิบปี

ส่วนบัตรประชาชนที่หมดอายุจำนวนมาก

มาจากการกวดขันวินัยจราจร
ซึ่งสมัยก่อนระบบยังไม่เชื่อมต่อกัน
จึงสามารถยึดไว้ได้
และเอกสารบางตัวเนี่ยจะเก็บเข้าไปที่ห้องพัก
แต่ห้องตอนนี้อยู่ระหว่างการทาสีอยู่
เราก็เลยไม่สามารถที่จะดันเก็บในห้องได้
ก็เลยท่านหัวหน้างานสอบสวน
ก็เลยรับว่าเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ให้ก่อน

เพราะจริงเอาไปเยอะมากหล่นก็เลยไม่รู้นะครับ
เอกสารสิบปีแล้วครับเกือบสิบปีแล้วครับเกือบ
เกือบนะครับถ้าสิบปีเนี่ยจะต้องทำลาย
ต้องจำหน่ายไปตาม วงรอบการทำลายเอกสาร

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ระบุว่าตามกฎหมายตำรวจที่ทำหน้าที่ขนย้าย
บัตรประชาชนและเอกสารสำคัญ

โดยจะต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
และถึงแม้ว่าบัตรประชาชนจะหมดอายุไปแล้ว
แต่มิจฉาชีพอาจนำไปกระทำความผิดได้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน